อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันเพราะว่าใกล้เข้าสู่การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม

ถ้ายังจำกันได้เป็นช่วงของการเลือกตั้งที่มีนักวิชาการคนหนึ่งเนี่ยมาฉีกบัตรเลือกตั้งเลย
แล้วก็เป็นคดีความจนนำไปสู่การต่อสู้ในชั้นศาล
แต่สุดท้ายก็ยกฟ้องนะคะเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนั้น
อาจจะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูล
แต่ถ้าหากใครคิดว่าจะมาฉีกบัตรเลือกตั้ง
ในการเลือกตั้งครั้งนี้อีกจะทำได้หรือเปล่า
ย้อนกลับไปวันเลือกตั้ง สอง เมษายน สองพันห้า
มีนักวิชาการท่านหนึ่งได้แสดงอารยะขัดขืน

จนนำไปสู่การต่อสู้คดีในชั้นศาล
แต่สารมีคำพิพากษายกฟ้อง
โดยชี้ว่าการเลือกตั้งเมื่อ สอง เมษายน สองพันห้า
เป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบตามรัฐธรรมนูล
ดังนั้นบัตรเลือกตั้งจึงไม่ใช่บัตรเลือกตั้ง

และการกระทำของจำเลยจึงไม่อาจเป็นความผิด
การที่จำเลยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วฉีกบัตร
ก็เพื่อสื่อให้ประชาชนตระหนักถึงการเลือกตั้งที่ไม่ชอบทำ

หรือความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
เป็นการใช้สิทธิ์ต่อต้านการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
โดยสันติวิธี จึงพิพากษายกฟ้อง
นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตการเมืองปี สองพันห้า
แต่มาในยุคนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
สามารถกระทำการแบบนี้ได้หรือไม่
กฎหมายเลือกตั้งกำหนดโทษค่อนข้างรุนแรง

ผู้ใดจงใจกระทำด้วยประการใดให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหาย

หรือกระทำด้วยประการใดแก่บัตรเสีย

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น

ซึ่งการกระทำโดยจงใจคือการกระทำโดยรู้สำนึกถึงผลเสียหายที่จะเกิดขึ้น
จากการกระทำของตนคือมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นนั่นเอง